สมาร์ท ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษ ดูแลผ้านุ่มหอมเข้มข้นลดกลิ่นอับชื้น สวัสดีครับ
ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ ครับผม ข่าวใส่ไข่วันนี้คุณหนุ่มไม่ได้มาหลายคนก็เป็นห่วงว่าแบบ
เป็นยังไงบ้างมีคนส่งตอนนี้เขาโอเคแล้วใช่ไหมโอเค

ไปเช็ครีเช็คนะฮะ คือเมื่อวานจริงๆพอจบรายการเขาก็ไปเช็คแล้ว ใช่แล้ว
เป็นอยู่แล้ว นางเป็นโรคของนางอยู่แล้วโรคเนี้ยนะ ถูกต้อง มีคนแซวบอกว่าเอ๊ะหรือเพราะว่าพี่หนุ่มนั่งไขว่ห้างบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเลือดโฟลว์ไม่ดี เดี๋ยวบอกพี่หนุ่ม โอ้มีพี่หนุ่มเขาบ่นพี่ว่าพี่นั่ง เขานั่งกันคนละแบบนะอ่าฮะ มดดำนั่งทางขา แข็งแรงหน้าใสเลย ครับผม ก็ทำไมมันต้องออกกำลังกายเมย์ พยายาม ให้

เขาเสนอนายกว่าล็อกดาวน์เถอะ ล็อกดาวน์กรุงเทพเถอะก่อนที่ อืม

เป็นเรื่องอย่างนี้เรื่องแรกเนี่ยคือการบริหารวัคซีน
รัฐบาลเจรจาจัดหาเพิ่มเติมเตรียมแผนการฉีดให้ตรงเป้าหมาย
ตามสถานการณ์ปัจจุบันในช่วงสองเดือนคือกรกฎาสิงหาเนี่ยนะครับ
จะเร่งฉีดให้กับกลุ่มเป้าหมายแรกคือผู้สูงอายุ
แล้วก็เจ็ดกลุ่มโรคให้ครบทุกคน ตอนนี้คือเอาง่ายอืม
ตอนแรกเราจะต้องฉีดเดือนนี้ตอนนี้ขยับอีกนิดนึงเราต้องขยับอีกนิดนึงนะฮะ
สำหรับผู้สูงอายุที่จริงแล้วบางคนบอกเอ๊ะผู้สูงอายุตอนแรกเขาให้ลงทะเบียน
น่าจะฉีดหมดแล้วแต่นายกเขาจะฉีดให้ครบก่อนจริงทั้งประเทศ
คือผู้สูงอายุแล้วก็กลุ่มโรคที่แบบเจ็ดเจ็ดเจ็ดกลุ่มโรคร้ายแรงเนี่ยนะครับ สองการแพร่ระบาดครั้งนี้สิ่งที่นายกจะทำ ครับ
คือปิดแคมป์ แคม ป์คืออะไรเราต้องยอมรับหลายๆอย่างว่าตอนนี้แคมป์คนงานกลายเป็นคลัสเตอร์ใหม่ๆ ซึ่งเมื่อวานนี้ทางผู้ว่ากรุงเทพมหานครก็ออกมาบอกว่าเอาไม่อยู่แล้วนะ ตอนนี้ยอมรับว่าเอาไม่อยู่ผู้ว่าออกมาพูดเอง อืม แคมป์คนงานเนาะ อือฮึฮะ
ครับผม รัฐมนตรีอนุทินบอกว่าเอาอยู่สักพักรัฐมนตรีช่วยบอกมันเริ่มไม่ไหวแล้วนะ
รัฐมนตรีอนุทินบอกว่าเตียงเตียงยังมีอยู่รัฐมนตรีช่วยบอกว่าเตียงไม่พอแล้วนะ
ไม่ตรงกันสักรอบ คือตอนนี้มันมันหลายกระแสเหลือเกิน เราจะมีโอกาสได้เห็นจากทางโรงพยาบาลอย่างศิริราชเอง
หรือว่าสิริราชปิยมหากรุณเองก็คือตรงนี้เคสที่เป็นเคสผู้ป่วยที่เป็นแบบผู้ป่วยนอก
ถ้าไม่ได้ฉุกเฉินจริงคือตอนนี้เขาปิดรับเลยไงคะ ครับผม
เพราะฉะนั้นณวันนี้นะครับเขาบอกว่าเราจะต้องปิดแคมป์แคมป์ก็คือการก่อสร้างเนี่ย
คนงาน ปิดแคมป์คนงานทั้งหมดหนึ่งเดือนฮะแสดงว่าเราจะไม่มีการก่อสร้างประมาณสักเดือนหนึ่ง
เพื่อระงับการแพร่ระบาดแล้วก็กระทรวงแรงงานเนี่ยจะเข้าไปดูแลค่าใช้จ่าย
ครับทั้งคนไทยและคนต่างเท่าเพราะอะไรปิดแคมป์๑เดือนปุ๊บเขามาเดินทางกลับบ้านกันละ
ให้หยุดก็คืออะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับที่การสร้างกระทรวงการสร้างสถานทูตให้หยุดชั่วคราวหนึ่งเดือน
จะขยายให้ตามสัญญาต่อไปนอกจากนี้นะฮะ
จารณาว่ากิจการใดมีความเสี่ยงต่อการติดโรคโควิด
ไม่ว่าจะเป็นการรถไฟฟ้าทั้งหลาย
รถไฟใต้ดินทั้งหลายการขยายเมืองทั้งหลาย
หยุด น่าจะมีผลตั้งแต่พรุ่งนี้
แน่นอนมาตรการจำกัดการเคลื่อนย้ายไปมาของบุคคล

ซึ่งแต่ละจังหวัดจะมีมาตรการของเขาอยู่แล้ว
อย่างเช่นอีสานตอนนี้เขาค่อนข้างจะกลัวคนกรุงเทพ

เขาบอกแต่ละจังหวัดเนี่ยเขาจะมีมาตรการของเขาอยู่แล้ว

ส่วนมาตรการต่างจะออกมาเป็นข้อกำหนด

เสาร์อาทิตย์นี้เราคงจะได้เห็น
แล้วก็ทั้งหมดทั้งหมดจะเริ่มใช้ยี่สิบแปดมิถุนายนนี้เม
ก็คือสัปดาห์หน้าวันจันนี้ที่จะถึงนะคะ

เขาก็มีการออกมาบอกแหละว่า

ทีมแพทย์ถึงเหตุผลและความจำเป็นก่อน
ก่อนที่จะพิจารณาในที่ประชุมสอบคอ

เพราะว่าหลายคนจะได้รับความเดือดร้อน

รัฐบาลต้องหาเงินมาดูแลเพิ่มในจุดนี้

ผู้สื่อข่าวเลยถามย้ำเรื่องล็อกดาวน์เนี่ยถ้าหากว่าเจ็บแล้วจบยังไงดี
พลเอกประยุทธ์ก็ตอบกลับมาบอกว่าแล้วแน่ใจไหมว่าปิดแล้วจะจบ
พวกคุณรับรองให้ผมได้ไหมถ้านักข่าวบอกให้ปิดแล้วผมปิด
และถ้าไม่จบเนี่ยจะทำยังไงซึ่งผมกำลังคิดว่าถ้ามันเจ็บแล้วจบก็ควรทำ
แต่ถ้าเจ็บแล้วไม่จบมันต้องหาวิธีการอื่นอยู่ที่คนทุกคนที่ต้องปกป้องระวังตนเอง
ตนจะไม่โทษใครทั้งสิ้นแต่ต้องมีจิตสำนึกอย่าคิดว่าฉีดวัคซีนแล้วจะไม่ติดอย่าไปเสี่ยง
ซึ่งคุณอนุทินชาญวีรกูล ก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
กล่าวถึงการประเมินข้อดีข้อเสียของการล็อกดาวน์ในพื้นที่กรุงเทพ
เขาบอกว่าขอหารือกันก่อนต้องรอนายกรัฐมนตรีตัดสินใจคาดว่าจะได้คำตอบเร็วๆนี้

เท่าที่พี่ได้ข่าวมาคือพรุ่งนี้นายกคงจะประกาศอีกครั้งหนึ่งคงจะมีการประชุมใหญ่อีกครั้งหนึ่งว่าจะเอายังไงต่อไป

ค่ะแล้วตอนนี้เขาก็ต้องมีการหารือถึงการแก้ปัญหาสถานการณ์แล้วก็เรื่องของวัคซีน

รวมไปถึงโรงพยาบาลสนามบุษราคำที่กำลังจะหมดสัญญาเช่าอีกด้วย
เราก็จะเห็นเคสกรณีหลายเคสที่แบบตอนนี้ก็ยังคงมีผู้ป่วยที่ไม่สบายเป็นโควิด
แล้วอยู่ที่บ้านแล้วก็รอรถมารับเพราะไม่มีเตียงเหมือนกัน
แล้วก็กลายเป็นเหตุที่เราเห็นมีผู้เสียชีวิตสำหรับวันนี้ก็เป็นสามีภรรยาคู่หนึ่ง
อยู่ดีสุดท้ายคือภรรยารอรถเจ็ดวันเสียชีวิตที่บ้านในขณะที่ตัวสามีเองก็ติดโควิดด้วยเหมือนกัน

ค่อนข้างหนักนะค่อนข้างร้ายแรงด้วยนะฮะตอนนี้สถานการณ์นะครับ
หนึ่งเข็มก็คือมอบให้กับคนที่ซึ่งเราเห็นด้วยนะ ถูกค่ะ
วันนี้เขาก็เลยจะกระจายให้สำหรับคนที่ผู้สูงอายุ
คือเขาค่อนข้างใช้กอกกอกอย่างแน่นหนาเพราะอะไร
กันการซื้อขายวัคซีน อืม
มีคนไปซื้อขายวัคซีนกันเขาก็กันทุกอย่างเลย
เพื่อที่จะให้ไม่เกิดการไปบวกกำไร
เพราะว่าโดสหนึ่งเนี่ยแปดร้อยแปดสิบแปดบาท
แต่ละที่ว่าเขาเก็บเท่าไหร่แต่ห้ามบวกกำไรเกินควร ค่ะ
วันนี้เขามีการฉีดสำหรับผู้ด้อยโอกาสผู้สูงอายุผู้พิการแล้วก็ผู้มีรายได้น้อยค่ะ
ส่วนใหญ่วันนี้ก็คือจัดสรรวัคซีนระยะที่๑
แล้วก็เลือกโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เป็นสถานที่ให้บริการฉีดวัคซีนนะคะซึ่งก็มีศักยภาพรองรับการฉีดได้ถึง ห้าพัน คนต่อวัน โดยนำร่องฉีดวัคซีนซิโนฟาร์ม ครับ
แล้วก็พระราชทานแก่โรงพยาบาลจุลาภรณ์จำนวน หกพันสี่ร้อย โดสค่ะ
แล้วก็มีการเริ่มฉีดกันไปแล้ววันนี้
ส่วนใหญ่ถ้าสมมุติว่าหลายคนที่จะมีโอกาสได้ฉีดอย่างพี่มด
อย่างอะไรเนี่ยจะเริ่มสามสิบไหมคะพี่ว่า

น่าจะเอาจริงนะอย่างเช่นของพี่ส่งไปพิศนุโลก
อย่างพี่เนี่ยก็คือคนพิศนุโลกฉีดกันเนี่ย
กว่าจะได้ฉีดก็คือเขาจะต้องให้โรงพยาบาลในแต่ละจังหวัดเขารับกันก่อนนะ

แต่ถ้าสมมุติคุณไปรอที่จุฬาพรตอนนี้คิวที่จุฬาพรค่อนข้างจะแน่นหนา
แต่ก็คือคุณมีวัคซีนแน่นอนแล้วล่ะถูกต้องไหมล่ะ
อย่างที่คนถ้าสมมุติเราลองรัฐบาลเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้วัคซีน
แต่อันนี้คุณซื้อปุ๊บคุณมีวัคซีนรู้วันฉีด
แต่ถ้าสมมุติจริงก็อยู่ที่แต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่เขาก็จะกระจาย
บาทต่อหนึ่งโดสเนี่ยหมายถึงว่าค่าขนส่งนะฮะ
รวมไปถึงค่าฉีดนี้แต่ละคนจะต้องไปจ่ายค่าฉีดกันเอาเอง
แต่ทุกโอเคล่ะคุณซื้อสิบ สิบโดสต้องทำบุญหนึ่งโดสอันนี้เห็น

เห็นแสนสิริเองเขาก็ซื้อซีโนฟาร์มไปฉีดให้พนักงานเขา สามหมื่นเจ็ดพัน คนก็กำ

ถูกค่ะ อันนั้นเขาซื้อมาแล้วเขาก็ ฉีดให้พนักงานของเขาหมดเลย

ตอนนี้เอาตรงคือถ้าอย่างน้อยทั้งบริษัททั้งองค์กรฉีดหมด

วันนี้ยอดผู้ติดเชื้อเราไม่อยากจะให้พูดถึง

เพิ่มเติมสำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่ก็ สามพันหกร้อยสี่สิบสี่ รายด้วยกันนะคะ

ข่าวที่มีคนพูดถึงกันเยอะที่สุด
วันนี้คือเมื่อวานนี้แม่กับลูกอ่อนเสียชีวิต

แล้วก็ต้องผ่า ซึ่งมีคำคำพูดหนึ่งที่คุณหมอก็บอกว่าโอเคตอนนี้เตียงไม่พอแต่ถ้าเราปล่อยไปอย่างนี้อีกหน่อยเมนจะไม่พอ แล้วก็มีคำพูดคำนี้เกิดขึ้นนะ ใช่นะฮะ
สุขจะล่มด้วยนะเขาบอกนะ เขาบอกว่าถ้าสมมุติตอนนี้เตียงไม่พอ

มันอาจจะได้ยินคำว่าเมนไม่พอ
คนไทยฟังปุ๊บก็ตกใจตกใจว่าอะไรเกิดขึ้น
แต่ขณะเดียวกันเรื่องหนึ่งที่วันนี้ทั้งออนไลน์ออฟไลน์ทีวีทุกช่อง
เขาโพสต์ข้อความก็เรื่องนี้มาจากน้องเนี่ยแหละ
ผู้ชายคนนี้และภรรยาติดโควิดสิบเก้าทั้งคู่ฮะ

เมียพบเชื้อสิบแปดมิถุนายน
ผัวพบเชื้อยี่สิบมิถุนายน

พยายามติดต่อนะฮะหาเตียงตั้งแต่วันที่สิบแปด
ได้รับคำตอบให้รอนะครับทุกที่เตียงเต็ม

จริงฉันแบบอันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวเลย

เขาบอกตอนนี้ทุกที่เตียงเต็มยังไม่ว่าง
เขาบอกอาการของเมียเขาเนี่ยเริ่มจากแน่นหน้าอก

คนผัวเมียหรือสองสามีภรรยา
ได้แต่ดูแลกันเองในห้อง
จนถึงวันนี้ครบเจ็ดวันที่ภรรยาเนี่ยรอรถ

อาการมันซุดลงซุดลงซุดลงซุดลง

สักพักนอนนิ่งตัวเริ่มซีดหายใจเริ่มติดขัด
โทรสอบถามตัวผัวก็เริ่มเฮ้ยอาการเมียตัวเองเริ่มไม่ได้แล้ว
ก็โทรสอบถามเรื่องเตียงปรากฏได้รับคำตอบเดิม
คือเตียงยังไม่มีเตียงยังไม่ว่าง
จนช่วงสายภรรยาก็อาการแย่ลงแย่ลงฮะรอไม่ไหวในที่สุด
หายใจคำตอบที่ได้รับจากเจ้าหน้าที่คืออ้าว ปั๊มหัวใจไปก่อน
จากนั้นกู้ภัยก็มารับศพภรรยาผมไป
แต่สามีเนี่ยยังต้องรอเตียงเหมือนเดิมเพราะไม่มีเตียงว่าง
คืนนี้ยังต้องอยู่ในห้องเช่าเล็กที่เคยอยู่กับภรรยาทุกวัน
ผมโทรถามอาการล่าสุดแกยังพูดคุยได้แต่เริ่มเหนื่อย
เริ่มแน่นหน้าอกเจ็บคอ
คำพูดที่แกสะท้อนผ่านโทรศัพท์คือเจ้าหน้าที่หลอกเก่ง
ให้ความหวังผมทุกวันว่าจะมารับไปส่งโรงพยาบาล
ให้ผมรอรอจนภรรยาเสียชีวิตก็ยังไม่มา
คืนนี้น่าจะเป็นคืนที่แสนยากลำบากสำหรับพี่แก
ต้องนอนในห้องที่ภรรยาคู่ชีวิตเพิ่งจากไป

แล้วก็ต้องยอมรับอาการก็เริ่มแย่ลงเรื่อย ฮะ
โพสต์นี้เขาก็พูดอย่างชัดเจน
ไม่มีเจตนาตำหนิใครหรือหน่วยงานใด

แต่ทุกคนทำอย่างเต็มที่แล้ว
แต่คงเกินกำลังที่จะรับได้
วันนี้เราต้องออกมาพูดความจริงกันว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไง
เพราะเหตุการณ์นี้มันคือเรื่องที่เกิดขึ้น
และไม่ควรมีใครต้องนอนรอจนตายหรือเสียชีวิต

ล่าสุดเจ้าของโพสต์ได้อัปเดตความคืบหน้าล่าสุด
ว่าสามีที่ป่วยโควิดเนี่ยตอนนี้มีรถมารับไปที่โรงพยาบาลแล้วนะฮะ
ตำรวจ ก็คือมารักษาตรงนี้ใกล้ๆแบบนี้โรงพยาบาลโรงพยาบาลตำรวจ นะครับ ครับ
อาการก็ดีขึ้นแน่นหน้าอกน้อยลง

ก็คือแน่นอนไม่ได้ไปไม่ได้ล่ำลากันแน่นอน
อยู่ด้วยกันจนตายแต่งานศพคงไม่ได้ร่ำลากัน
ยืนยันว่าถ้ารักษาเร็วก็ภรรยาจะไม่ตาย
แต่วันนี้คนก็ไปดูที่ว่านายก
เพราะว่าถ้าสมมุติโพสต์ออกไปปุ๊บนายกเนี่ย

เราลองไปดูสักนิดได้ไหมฮะดูอาการของนายกวันนี้เป็นยังไง

คิดกับท่านรองนายกหมดอะสาธารณสุขก็ต้อง

Home Country Road หรือเปล่า โอเคไหม นะจ๊ะนะครับลูกจ้างพนักงานที่ที่บริการนี้เดี๋ยวกระทรวงแรงงานเขาดูแลอยู่แล้ว

โอ้โหท่านก็เครียดนะฮะวันสองวันนี้
เครียดจริงตัวนายกเองก็เครียดเขาก็บอกเขาจะทำให้สำเร็จ

คอยดูสิเขาก็ถามนักข่าวกลับมาเชื่อเขาไหมล่ะ
นักข่าวก็ย้อนแกอีกเชื่อมาตั้งหลายปีแล้ว
นะฮะท่านก็บอกว่าท่านบอกว่าวันนี้วันศุกร์ชนะลมดี
นะครับผมแต่พรุ่งนี้น่าจะมีการประชุมอีกครั้งหนึ่งน่าจะประชุมใหญ่เลยแหละครับ
ว่าสรุปแล้วจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นก็ต้องรอรับ
ต้องฟังจากนายกคนเดียวตอนเนี้ย ใช่ฮะบางทีเนี่ยคำพูดมันเป็นเรื่องของคำพูดไง
สุดท้ายการกระทำและผลงานที่ออกมามันสำคัญกว่า มันดูตรงนั้นแหละ อ่าใช่
สุดท้ายมันดูปลายทางว่ามันเกิดอะไรขึ้นไง ถูกต้องนะครับ
เพราะว่ามันก็จะมีเหตุการณ์ที่เราฟังแล้วเรารู้สึกว่ามันก็เศร้าสลดเสียใจ
อันนี้แค่ส่วนหนึ่งในสังคมตอนที่เป็นอยู่ตอนนี้นะครับ
แต่ก็มีข่าวมาว่าจะอาจจะล็อกดาวน์เฉพาะจุดเดี๋ยวก็ต้องดูว่าล็อกดาวน์เฉพาะจุดเนี่ยเป็นยังไง

มันกระจายวันนี้คลัสเตอร์ใหม่เกิดอีกตั้งแปดที่ในกรุงเทพ
เป็นโรงงานแก๊สนะที่บางขุนเทียนนะสามที่เลย
นนทบุรีตอนนี้ยอดเข้ามาขนาดนี้หนึ่งร้อยแปดสิบสี่คน ขึ้นตลอดค่ะ
วันนี้นนทบุรีนะครับเขาบอกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบสี่คนก็คือเอาจริงคือเขาบอกกรุงเทพเนี่ย
เราไม่ต้องไปไล่เลียงไล่เลียงไปก็ทุ่มครึ่งก็ยังไม่หมด
ก็ ติดกันในครอบครัวก็เยอะ บางทีไป ทำงานมาปั๊บอะกลับมาบ้านอยู่ในครอบครัวอยู่กับคนในครอบครัวกิน ข้าวร่วมกัน สังสรรค์ร่วมกันบางทีตอนนี้ก็คือติดบางคนไปแบบว่าเจอกันมาจากกรุงเทพกลับไปหาญาติที่บ้านก็พาไปติดกันไปอีกอย่างเงี้ยแล้วบางคน ด้วยกันนะครับถูกต้อง อือฮึ อ่าฮะ ครับ แล้วก็แคม ป์คนงานเนี่ยส่วนใหญ่สาเหตุที่ติดกันก็คือการใช้ของร่วมกัน นะครับใช่

กระดาษจำกันได้ใช่ไหมครับจนหลายคนสงสัยว่าเลขที่เขียนเนี่ยเป็นเลขอะไร

พี่ซื้อแล้วใช่ไหม ก็นั่นแหละก็เลขที่แม่น้ำหนึ่งบอกก็เลขเนี้ยซื้อแล้ว

ได้มาใบหนึ่งอยู่ดีมีคนก็ให้ฉันมาเบอร์ศูนย์เก้า

ฝังเข็มเสร็จแล้วหน้าฝังเข็มเขามีคนขาย

เลขรถพี่ด้วยสรุปพี่ซื้อได้ใบเท่าไห

วงปู่นาคาอนันตนาคาราชนะครับมหาโภคทรัพย์นะครับ
พร้อมระบุข้อความว่าศรัทธาพารวยไม่มีคำว่าหมดศรัทธา
ยังสร้างต่อศรัทธาต่อไม่มีคำว่าท้อและหยุด
โดยรูปปั้นพญานาคที่กำลังสร้างเนี่ยปรากฏตัวเลขขึ้นมาอย่าง ชัดเจน ไหนวะ
นะฮะแล้วนี่ฮะที่เขาวงอยู่ นี่ นี่ฮะแปดแปดนะครับผม แปดแปด อ๋อตรงกลาง มันจะออกแล้วแปดแปด
หน้า วันไหนอะถ้าสมมติว่าเป็นวันพระก็น่าเบิ้ลนะน่ามีนะมดอ่านะสถิตินะ ก็มีสิทธิ์นะ
เขาบอกมาปรากฏตัวขึ้นมาชัดเลยแปดแปดนะครับทำให้บรรดานักเสี่ยงโชค
ไม่พลาดที่จะนำไปลุ้นโชคอีกครั้งความหวังหมู่บ้านของเราครับ
แต่ คนรอพี่หนุ่มแต่พี่หนุ่มพี่นะแต่วันนั้นที่พี่หนุ่มบอกแล้วเมื่อวานเขาบอกว่าคนละเลขกันอะ
นางบอกว่าไม่พี่หนุ่มบอกว่าเออแสดงว่ามันจะมีอีกนอกจากอันนั้น
แต่พี่หนุ่มบอกว่าเขาจะเปิดเฉลยวันจันทร์นะ
ถึงหัวใจเต้นผิดจังหวะไอ้เธอไม่ยอมบอกเขาน่ะ โอ้แม่ คนนี้เหรอแม่

เพราะว่าไม่อย่างนั้นบางทีคนเอาไปปุ๊บ

เขาก็กลัวว่าทุกอย่างมันไม่ได้เป็นไปตามที่มัน

ขึ้นราคากันเฉย พี่หนุ่มเดี๋ยวคงบอกแน่นอน
นะอาจจะมีลีลาการบอกคือเฮือ ไม่ไม่

คนยิ่งเป็นห่วงอยู่ เออนะ นะครับผม ตอบมายัง เดี๋ยวกลับมาจำเรื่องที่เขาถือทะเบียนสมรส

ที่ไปทำศัลยกรรมมา จำได้โอ้นางลุคใหม่วันนั้นเราเปิดเผยในรายการ

วันนี้สรุปแล้วนางได้เงินนะฮะเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังแบบละเอียด

สิงโตขาวเนี่ยนางอยู่เมืองนอก
เมืองนอกได้สิงโตขาวนี่บารมีสูงมาก สิงโตขาวที่ที่บนซ่ามีสวนสัตว์แล้วก็มีสิงโตตัวเล็ก พี่การเลี้ยงสงการเลี้ยง ก็เลี้ยง สีขาวอะ นะ
มานั่งอ่านข่าวอยู่เลย นี่ขอกลับไปเล่าให้ฟังคือตั้งแต่ตอนนู้นนะฮะนางนิพาวัน เอ้าโห

ทะเบียนสมรสเนี่ยเข้าไปบุกงานแต่งงานของผัวตัวเอง นะฮะจำได้แน่นอน
ของเบาสาวพร้อมกับไลฟ์สดตอนนั้นเป็นไลฟ์สดเป็นข่าวโด่งดังเลย
โดยระบุว่าฝ่ายชายคือผัวตัวเองคือสามีตัวเองนั่นแหละ
ทะเบียนสมรสอยู่กินกันมาสิบหกปีครับแต่แอบไปแต่งงานกับสาวอื่นอืม
นะฮะซึ่งแม่ของสามีไปตบหัวลูกต่อหน้าแบบขนาดพระกำลังสวดอยู่
พระยังสะดุ้งอะ จนกลายเป็นแบบประเด็นร้อนแรงในโลกโซเชียล ครับแบดหน้าไปหนึ่งที
ฮะนี่ฮะ ในที่สุดแล้วภรรยาเนี่ยภรรยาหลวงเนี่ยใช้คำว่าภรรยาหลวงได้ใช่ไหม
ได้สิภรรยาหลวงเนี่ยเขาถือทะเบียนสมรสไงนางเป็นผัวเมียเมียหลวงใช่ไหมล่ะ
แบบถูกต้องตามกฎหมายเลยอะ คือภรรยาหลวงตัดสินใจฟ้องเรียกค่าเสียหายนะฮะ
จากฝ่ายหญิงสามแสนบาทครับล่าสุดนางนิพาพันธ์พร้อมด้วยทนายความเนี่ย
เดินทางไปที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดชัยนาธ ฮะ
เพื่อคัดถ่ายคำพิพากษาหลังคำพิพากษาให้จำเลยนะฮะ
เมียน้อยที่เป็นเจ้าสาวในคลิปชำระค่าทดแทนสองแสนบาท อืมได้สองแสน
พร้อมกับดอกเบี้ยร้อยละเจ็ดจุดห้าต่อปี นะฮะครับผม
ที่ผ่านมาจนถึงสิบเมษายนเนี่ยและอัตราร้อยละห้าต่อปี
ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดเมษายนเป็นต้นไปเนี่ยนะครับดูสินางหลวยเลย
ไปทำศัยกรรมเลย โอ้นี่เปลี่ยนหมดใหม่หมดเลยนะ
เสื้อพ่งเสื้อผ้ารองเท้าหน้าผมนะฮะ ดูดินางไปทำมาใหม่
นี่ มีบริการเดินคุมสามทนายหนึ่งนะฮะ นางเป็นพรีเซนเตอร์คลินิกเลยนะเดี๋ยวนี้
ปรากฏว่าหลังที่มีคำพิพากษาให้จำเลยคือเมียน้อยที่เป็นเจ้าสาวในคลิปอะ ครับ
ชดชำระค่าทดแทนเขาเรียกว่าค่าทดแทนเนี่ยสองแสนบาท
อย่างที่บอกไปนะฮะแล้วก็จะต้องชำระคือเอาบางทีอาจจะต้องผ่อนจาก
เราไปฟังนางสักนิดหนึ่งก่อนไหม อืม ไม่มีเสียง
ประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตราเจ็ดวรรคสองนะฮะบวกด้วยอัตราเพิ่มละร้อยละสองต่อปีให้กับจำเลย
ในค่าราชธรรมเนียมแทนโจทย์โดยกำหนดค่าทนายความไว้ให้
พันบาทว่าอย่างนั้นนะครับเฉพาะค่าขึ้นศาลให้ใช้แทนตามทุนทรัพย์ที่โจทย์ชนะคดี
ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าคำพิพากษาเห็นว่าพฤติการของจำเลย
มีการแสดงออกอย่างเปิดเผยกับสามีของนางนิพาพันธ์ว่า
คบหากัน ฐานะชู้สาวเป็นระยะเวลานานมีการพบเจอกันหลายครั้ง
มีการโพสต์ลงในเฟซบุ๊กมีการจัดพิธีงานแต่งงานตามประเพณี
ในส่วนของนางนิพาพันธ์เนี่ยที่คบหากินอยู่กับสามีมาเป็นระยะเวลานาน
แล้วมีบุตรด้วยกันด้วยเนี่ยนะฮะ ฐานะทางสังคมอาชีพศาลจะพิพากษากำหนดค่าทดแทน
ให้จำเลยชำระจำนวนสองแสนบาท จากที่เรียกไว้คือตอนแรกนางเรียกไปสามแสน นะครับ ครับผม ฮะ
หลังจากนี้ก็จะเป็นต้องส่งคำพิพากษาไปให้แก่จำเลยได้รับทราบ
เพื่อชำระค่าทดแทนพร้อมดอกเบี้ยภายในสิบห้าวัน
จำเลยยังไม่ยอมชดใช้ก็จะต้องขั้นตอนของการบังคับคดีแล้ว
แล้วก็ยึดทรัพย์ของจำเลยตามกฎหมายต่อไป
ซึ่งการดำเนินในการในครั้งนี้ก็เป็นการไต่สวนฝ่ายโจทย์คือเมียหลวงฝ่ายเดียว
เพราะฝ่ายเมียน้อยเนี่ยไม่ได้เดินทางมาศาล

เมียน้อยคนที่แต่งงานแล้วกันไม่ได้เดินทางมาศาล ครับ
ก็เลยแล้วก็ที่สำคัญวันวันฟังคำพิพากษานางก็ไม่ได้มาไง
มากกว่าสามแสนแต่กับคำว่าอับอายทั่วประเทศออกสื่อสังคมคุ้มมากกว่าเงินแล้ว
เราได้สวยขึ้นนางบอกอย่างนั้นนะเราได้สวยขึ้น
เปิดตัวมูลค่ามากกว่าสองแสนบวกดอกเบี้ย
แบบนี้ขอบคุณบทเรียนครั้งนี้อำลาวันเก่า
ฮะสวยขึ้นได้เงินอีกสองแสนด้วย
ถามว่าในคำว่าสะใจน่าจะได้มากกว่าสามแสน
เราได้สวยขึ้นได้เปิดตัวมูลค่ามากกว่าสองแสนบวกดอกเบี้ย
แบบนี้ต้องขอบคุณ บทเรียนครั้งนี้ อำรา วันเก่า ต้อนรับกับ ความ สวยหน้า ใหม่ค่ะ รับคำขอโทษเป็น เงินสด เท่านั้นทุกคนคะผัวที่ดีต้อง ไม่ใช่ผั
ทุกคนคะ ผัวที่ดีต้องไม่ใช่ผัวของชาวบ้านนะคะ
รับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นค่ะ

เช็คเงินในบัญชีหรือยังคะ

สุดยอด รถเมย์ขอปากกาหน่อย เป็นยังไงล่ะ

เมียน้อยโดยไม่รู้ตัว ถูกโซโลแกนมดดำเขามีแล้วถึง

ถ้าสมมุติมันมากินเราได้มันก็ต้องหมายถึงมันก็ต้องกินกับทุกคนได้
คุณแม่เผื่อแผ่ ถูก เราไม่ได้เป็นคนสวย โอ้
ครับถึงมดอดตายแต่ผู้ชายต้องอิ่ม
มันกินกับเราได้มันก็ต้องกินกับทุกคนได้

ไม่ยอมเหรอสมมุติถ้าเกิดก่อนหน้านี้เขาไปกินคนมาเยอะแล้วมากินคุณแม่คนสุดท้าย
แล้วจอดคุณแม่ป้ายสุดท้ายไม่โอเค

เออ เรายังเบื่อเลย ยังไม่เจอ
ถูกต้องป่ะเรายังชอบรูปรักแบบหล่อ
ถูกเก่ามาจากไหนก็มาใหม่ที่มด
เพิ่งเล่าเรื่องปลาว่ะอันนี้คือปลาอะไรน้อง

เขาเจอปลาที่แบบว่าหน้าตาประหลาด
ภาเป็นชาวบ้านตำบลคลองหลวงแพ่งจังหวัดฉะเชิงเซาอะนะคะ

แต่มีความลื่นได้ภายในคลองพระองค์เจ้าชายานุชิต

จนเป็นที่น่าสงสัยของชาวบ้านแล้วก็หวั่นเกรง
เขาก็กลัวกันว่าจะทำให้ระบบนิเวศเสียหรือเปล่า
ล่าสุดค่ะในอนันต์ศรีหิรันวงประมงจังหวัดฉะเชิงเซา
ก็มีการเปิดเผยบอกว่าภาพปลาเนี่ย

เรื่องต้นจากการตรวจสอบพบว่าเป็นปลายอดม่วงลายด่าง

หรือว่าอยู่ในวงเดียวกันกับปลาลิ้นหมา
เป็นปลาน้ำจืดชนิดหนึ่งตามตัวเนี่ยมีลายเส้นสีดำค่ะ
คล้ายกับลายเสือผ้าตามตัวเขา
ขณะที่พบโดยเฉลี่ยก็จะประมาณยี่สิบห้าเซนติเมตร
โดยถิ่นอาศัยอยู่ที่ในแม่น้ำโขงแล้วก็ปากแม่น้ำใกล้กับทะเล
ซึ่งสาเหตุที่พบปลายอดม่วงลายด่างในคลองพระองค์เจ้าชายานุชิต
เขาคาดการณ์ว่าน่าจะพัดมาตามกระแสน้ำค่ะ
โดยปลาชนิดนี้เขาจะมีเมือกค่อนข้างมาก

มักจะหากินสัตว์หน้าดินขนาดเล็ก
บริเวณชั้นล่างพื้นผิวดินภายในน้ำนี่แหละค่ะ
ไม่ค่อยไหว้ขึ้นมาหายใจชั้นกลางน้ำหรือว่าเหนือน้ำเท่าไหร่

อยู่แบบตามเลี่ยดินอย่างนี้

อาจจะเป็นจังหวะที่ปลานั้นแม่บังเอิญลอยขึ้นมาแล้วติดอวนพอดี
ส่วนประเด็นที่กลัวว่าจะเป็นปลาเอเลียน
คนเห็นภาพหน้าตามันดูแบบยังไงนะ

อันนี้ทางประมงเขายืนยันว่าปลาชนิดนี้เป็นปลาพื้นถิ่นไม่เป็นอันตราย
ประชาชนสามารถนำขึ้นมาบริโภคได้
โอเค นี่ฉะเชิงเซาเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยปลาน้ำจืด
อ่าใช่โอ้โหบ้านมดไงปลาแบบว่าน้ำก็โอ้โห พี่
กลายเป็นว่าเพิ่งจะไปถ่ายตลาดสดมาใช่
เขาบอกว่าเป็นแหล่งที่เลี้ยงปลาเยอะ แม่น้ำอะ
ถ้าสมมุติเข้าไปตรงบางคล้าเนี่ยมันยังมีจริงนะ
มดเล็กบอกว่ามดดำไอ้กุ้งตัวใหญ่ใหญ่อะกุ้งบางทีมดเล็กมัน

กุ้งแม่น้ำเหรอมด มี มีเขาเลี้ยง
ใช่เลี้ยงในตรงนั้นมันถือว่าเป็นน้ำบริสุทธิ์จริง

กุ้งมีทั้งปลากระชังเยอะมากค่ะ
ครับผม ฉะเชิงเซาใกล้นี้แหล่งขายปลาแบบต้นของเมืองไทยเลยแหละ
ถูก คุณแม่ถือเป็นคนฉะเชิงเทราปะ

นี่เขายิ่งใหญ่ที่ฉะเชิงเซามากนะ
บ้านพี่มดเนี่ยไปถึงนี่ไปถ่ายรายการมา
ไม่ว่าจะเป็นร้านปลาส้มแม่เอียดเอ่ย
ปลาเอยทุกคนจะต้องรู้จัก
สจนี่น้องมดโอ้ย มดเล็กมดเล็ก

มดเล็กนี่เขาเป็นขวัญใจเลยอะ ช่วงนี้

ริงติดกันเลยใช่ไหมคุณ เจ๊อิ่ม ยี่ห้ออะไรนะมด

ร่อยเหมือนกันแต่แบบแป้งมันก็จะไม่เหมือนแป้งบาง
เหมือนกับขนมเขาเรียกว่าอะไรขนมปากหม้อปากหม้อน้ำซุปอะ
พนมอร่อย ใช่วันนั้นมดเอามาให้นะสี่กล่องนะ

ออกมาแป๊บเดียวแป้งหายเหลือแต่กุ้ยช่าย

มันออกไปกินกุ้วใช้ที่ไหนนะ

ก่อนนะแกเข็นรถเป็นเข็นรถธรรมดาเลยนะ

จนวันหนึ่งเนี่ยแกก็ไปเรียนวิชาแบบเมื่อก่อน
แบบว่ามีอาจงอาเจกอยู่ในตลาดก็จะสอนทำกุ้ยช่ายอย่างเงี้ยถ้าไปเรียน
จนแบบว่ากลายเป็นกุ้ยช่ายที่คนคนต้องสั่งจากกรุงเทพอะ
คือมีคนไปรับขายเยอะมากนะพี่

สิบห้าบาทมาขายกรุงเทพกล่องละหกสิบบาทอย่างเงี้ย
สส แบงค์ เหมือน จะเปิดนะวันนั้นที่คุยมา
แต่ว่าคนน้อยเขาก็จำกัดจำนวนปริมาณการเข้าอะไรของคนอะไรอย่างนี้
ตะหลิงตลาดบ้านใหม่ตลาดคลองสวนอะไรที่อยู่ฉะเชิงเซา

แต่ว่าช่วงนี้ก็คือคนไปน้อยมากจริง

แม่มีคนถามมาว่าคุณปรินาเป็นอะไรหรือเปล่าคะ

ขออนุญาตเล่าเรื่องของคุณปารินาคือ
ล่าสุดเนี่ยก็เหมือนแบบว่าคุณปรินาก็เหมือนวันนี้คือร้องไห้

นางก็ตอบปมโพสต์อยากให้มันตาย
ใครจะตายอะอหอหีบว
แหวนรอเรือซัดอย่าเหยียบย่ำกัน
คือคุณเอ๋ปรินาเนี่ยตอบปมโพสต์อยากให้มันตาย
ครับ แล้วแฮชแท็กออ่างหอหีบวอแหวนรอเรือเนี่ย
ซัดอย่าเหยียบย่ำกันเหมือนเสร็จศึกฆ่าขุนพล
นี่คือพฤติกรรมพฤติกรรมของลูกผู้ชายหรือไม่

คือจากกรณีที่คุณปารีนาไกรคุบนะฮะ
ตอนนี้เขาก็ยังเป็นสอสออยู่นะฮะ
แม้จะเข้าสภาไม่ได้คือต้องยุติการบทบาทเออ

สสปรินาไกรคุบสสราชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐเนี่ย
ออกมาโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวอยากให้มันตาย
แล้วก็แฮชแท็กอหวรเรื่องในพักไม่ต้องอินบล็อกมา
ถามจนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยเพราะว่าเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ก็มีข่าวอยู่แล้วว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเหมือนแบบมีปัญ
หนักพอสมควรนะครับอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่คนก็เลย เนี่ยตอนนี้ก็เลยเยอะเลย นะครับ
ก็คือคุณปรินาออกมาเปิดเผยถึงข้อความดังกล่าว
เป็นการโพสต์ไปถึงผู้ใหญ่คนหนึ่งในพักว่ะ ครับ
เขายอมรับว่าเขาโพสต์ไปถึงผู้ใหญ่คนหนึ่งในพัก
ที่รังแก่ตัวนางก็คือ รังแก่ปรินา อืม ครับ
ปรากฏนักข่าวก็ถามใครปรินาไกรคุปเธอพูดถึงใคร
เอาอันนี้ได้ไหมล่ะเมื่อลูกชายได้เป็นรัฐมนตรีแล้ว
ก็ควรจะพอแล้วจะเอาทุกตำแหน่งเลยหรือไงคะ
นี่ กำลังพูดถึงคนนั้นน่ะ โอ้โห อ๋อฉันรู้แล้ว

ฉันรู้แล้วก็คือคุณวิรัติรัตนเศษ

คนนางออกบอกว่านาง ลูกได้เป็นสอสอ

คือคุณวิรัติรัตนเศรษฐ์รองหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
ก็ออกมาระบุเขาก็ออกมาระบุเลยนะครับ
ว่าตัวเองเคยเป็นอดีตเด็กในสังกัดแล้วก็มีปัญหาโดยตลอด

ก็คือนะครับนายวิรัติเพราะไม่นิยม

นะครับสสรับบุรีกล่าวต่อด้วยน้ำเสียงสั่นคลอ

ทำงานในสภามานานคุณเอ๋นะฮะ

ไหนดูสิ ตัวย่อของตัวย่อของอหว วรนี่คือโหดร้ายมากทีเดียวนะเนี่ย
ใช่ฉันก็เพิ่งรู้นี่ไงเขาบอกว่าเอาจริงคุณเอ๋เขาก็พูดอย่างนี้เลย

คุณเอ๋เขาก็พูดว่านางร้องไห้นางร้องไห้เลยว่าตนทำงานในสภามานาน
เขาว่าอย่างนั้นไม่เคยมีตำแหน่งอะไรเลยตั้งแต่ถูกดำเนินคดี
สูญเสียธุรกิจที่มีอยู่ทุกอย่างถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่
ส่วนปัญหาของตัวเองเรื่องที่ดินก็เป็นปัญหาเดียวกับประชาชนหลายคน
โดยเฉพาะพื้นที่ในต่างจังหวัดซึ่งแตกต่างกับคดีทุจริตที่นายวิรัติเขา
ชัดเจนเอ๋ปรินาพูดชัดเจนเลยนะฮะแตกต่างจากคดีทุจริตที่นายวิรัต
กำลังถูกดำเนินคดีอยู่แต่อายการยังไม่สั่งฟ้อง ปัญหาของตน อืม
และนายวิรัตแตกต่างกันแต่ไม่ควรเหยียบย่ำกันทุกคนเห็นแล้วว่าตัวเอง
เปรียบเสมือนนักรบเอ๋ก็บอกที่ผ่านมาเนี่ยเอ๋เปรียบเสมือนนักรบ
คนที่นั่งอยู่เฉยไม่เคยออกมาย่อมไม่มีบาดแผลแต่พอนักรบคือเอ๋นางบอกว่านางเป็นนักรบนะฮะ
แต่พอนักรบออกไปรบนะฮะแล้วได้รับบาดแผลบาดเจ็บกลับเข้ามาในบ้าน
แต่แม่ทัพบางคนใช้มีดฟันคอจนหลุด นะฮะเหมือนเสร็จศึกฆ่าขุนพล โอ้โห
นี่คือพฤติกรรมของลูกผู้ชายที่อยู่โคราชหรือไม่

วันนี้เพื่อนสอสอในสภาเห็นดิฉันมานาน
เห็นนั่งร้องไห้ไม่ใช่แค่เพียงนายวิรัติออกมากระทืบ
อย่าอ้างว่าคำว่าผู้ใหญ่ที่บอกว่าดิฉันไม่เหมาะสม
ขาดวุฒิภาวะอ้างว่ามีคดีไม่เหมาะสม
ขอให้นายวิรัติย้อนดูตัวเอง
ด้วยว่าในคณะอนุกรรมการงบประมาณมีทั้งภรรยาน้องสาวภรรยา

ซึ่งเดี๋ยวดูนะนี่คือคนพักเดียวกันนะครับ อืม
วันนี้อยู่ในช่วงจิตใจไม่ค่อยดี
เพราะไม่ใช่ลูกเมียของนายวิรัติ
จึงไม่มีที่ยืนและไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ตำแหน่งอะไรหรือไม่

เพราะว่าเป็นประเด็นการเมืองที่ร้อนแรงพอสมควร
ตอนนี้ แต่บางทีขุนศึกก็ต้องพักบ้างไหมพี่เอาจริง

เวลาเราบาดเจ็บเราต้องพักแป๊บนึง

ไทยรักไทยพ่อเขาเป็นรัฐมนตรีมาก่อนนะ

พ่อเขาเป็นรัฐมนตรีมาก่อนนะ

สาวแบบพลังของพักไทยรักไทยเลยคุณแม่

เหมือนเขาอยู่แก๊งเดียวกับพี่สาวของพี่อันภูวนาถด้วยใช่ไหมคะ
ก็คือก็เป็นสอสอผู้หญิงอะในเพื่อไทยมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยถูกต้อง
รอเรียบร้อยแล้วพี่มดขายให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ

ฮะ
นะครับแม่กำลังพูดถึงเสืออยู่

ก็จะมี น้องพี่อ้ำน้องใหม่ ก็อ้ำสิคะ

มาแล้วดารามาแล้วสิ อ๋ออันนี้หมายถึงทั่วโลกเหรอ ยุคของยุคต

ออนไลน์มันคลองโลกจริงนะใครคลองสื่อโซเชียลได้ที่สุด

อยู่ประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีไปเลยก็ไม่ให้แล้ว

คุณ บินบรือฤทธิ์เนี่ยมีผู้ติดตามเกือบเก้าล้านสาม อ๋อเหรอ
เพราะอะไรชอบช่วยเหลือสังคมคนก็แห่กดติดตามเขากันเยอะพอสมควร
แต่คนที่เยอะกว่าบินบรรลือฤทธิ์คือพิมรี่
เพราะว่าร้านร้านจริงที่เขามีการขายสินค้าออนไลน์ต่าง
จริง คนก็ติดตามกันมาเยอะเลย
มันฉันเคยถามมันอะวันที่มันโดนข่าวอะ
ที่มันโดนข่าวเธอรู้ป่ะมันขายของได้กี่ออเด

โอ้โหเป็นนี่นับออเดอร์ยังไม่นับจำนวนต่อชิ้นข้างในอีกนะ
แล้วมันก็บอกว่าให้มาเช็คได้เพราะอะไรรู้ไหม
ในที่สุดแล้วของที่มันซื้อมาก็คือมันก็ไปเหมามาจากตามห้างนั่นแหละ

เออแต่ก็คือใช้โปรโมชั่นบัตรเครดิตโปะโปะโปะโปะโปะโปะโปะ

ไม่ก็คือแบบ ก็คือใช้ระบบเจ๊เล้งอะ

ในสุดเขาจะรวยจากอะไรพวกเทสเตอร์

นางขายสองแสนออเดอร์ โอ้โห

แต่หน้าตีนางนั้นน่ะฉันจะให้นางมาออกรายการนางไม่มา

ขอ ขอผ่านก่อนขอผ่านก่อน เออ เคยพูดออกไปแล้วเขาไม่ขอใคร อ่า

มันเห็นไหมงานศพย่ามันมาช่วยเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอะไรด้วย

หนุ่มกัญชัยโทรมา อินสตาอ่าหนุ่ม เอาได้แล้วเหรอพี่หนุ่มหมดแล้ว นะฮะ พี่หนุ่ม นะนะครับ หนุ่มโทรมาทำไม

มานะฮะ ไปแล้วเหรอ พี่หนุ่ม
หนุ่มสวัสดีครับ โอ้ยเดี๋ยวนี้มีฉาก เดี๋ยวนี้มีชงมีฉากเนาะ เดี๋ยวทำไมหน้าขาวผ่อง
เป็นยองใยขนาดนั้นล่ะ ดูมดดำเยอะป่ะ

ให้นะครับ ก็ เอ่อไปหาคุณหมอมาเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ทานยาเรียบร้อย นะครับ แล้วก็เอ่อคุณหมอก็ให้ให้พักผ่อน
บันทันด่วนนะฮะก็เลยอาจจะต้องแบบมียังเคลียร์งานไม่ได้ก็ต้องไปทำงานก่อนแต่ว่าตอน
จากนี้ก็อาจจะแบบรอดูว่าเราจะจะงดอะไรได้บ้างหรือว่าหรือว่าอาจจะ ตื่นสายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับหรือนอนเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ทุกอย่างจะมีความ balance ของมันเลย อืม เธอชีวิตดีที่สุดคือตื่นสายขึ้น จริงๆถูก ใช่ ชินแล้วรถเมล์ว่า
ตื่นตื่นเช้าจนชินพี่หนุ่มอะ แล้วแล้วมดดำเป็นไงบ้างอะ เออฉันไม่ได้เป็นอะไร
หนุ่มฉันยังดูฮีอยู่ฉันยังวิ่งได้สิบกิโลของฉันอยู่ทุกวัน
คุณผู้ชมส่งข้อความมาว่าอยากให้โลชั่นพี่มดดำทามือหน่อยเพราะว่าเล็บขุยมาก ไม่ได้นะคุณแม่โชว์นิ้วอยู่ ไหน
ครับผม เอาเคที่ดอมาท้าก่อนได้ไหม เออ นั่นแหละนะครับพี่หนุ่มต้องพักผ่อนเยอะๆใช่ไหมครับคุณ
หมอบอกอย่างนั้นใช่ไหมครับพี่หนุ่มครับ ครับหมอบอกว่าให้ให้ให้ให้
นานแล้วพักผ่อนน้อย ไม่ไม่ใช่ คือคือคือจริง ๆ แล้วอะไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ที่มดดำบอกว่าเป็นมานานแล้ว
คือหัวใจเต้นผิดจังหวะอะไรเงี้ยคือเป็นมานานแล้วแหละ เพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่าไอ้อาการอันใหม่อันเนี้ยมันมันไม่ใช่เป็นหัวใจเต้นผิดจังหวะ ไอ้อันใหม่เนี่ยมันคือเป็นเอ่อคือคุณหมอบอกนะ บอกว่าเป็นหัวใจเต้นเร็วผิดปกติ อืม อืม
จากระบบไฟฟ้าในหัวใจเนี่ยมันมันทำงานมากเกินไปแล้วมันก็มันปล่อยไฟฟ้ามามากเกินไปมันทำให้หัวใจมันมันเต้นเร็วอะไรอย่างเงี้ยเมื่อวานถ้าเกิดเห็นนะคือ
พี่อ่านนะพี่อ่านข่าวอะไรอย่างเงี้ย จนกระทั่งสุดท้ายที่มันมันมันมันมันต้องต้องบอกอะเพราะว่าพอดีทางแองจี้ถามพี่บอกว่าเอ๊ะเรื่องของของทหารไอ้ทหารเกณฑ์ที่ไปไปไปสังหารคนสองคนนั้นน่ะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วพี่ อืม

เป็นนุ่มไทยที่ดังโกอินเตอร์อันนี้สูงกว่าใหม่ดาวิกาป่ะ
สูงกว่าใช่ไหม ติ๊กต๊อกเนี่ย นะครับติ๊กต๊อกกับติ๊กต๊อก นิกคุณาทิพย์ไหม
น้องนิกอันดับสองอันดับหนึ่งคือเจนนี่
ได้หมดถ้าสดชื่น เจนนี่อ๋อได้หมดถ้าสดชื่นอะ
แบมแบมแบมกับใครรู้ไหมเย้โอปอล์
ยายโอปอล ช็อกโกโอปอลอ่านะครับผม
รีบเบรกครับเดี๋ยวกลับมากันก่อนกลับมาคงจะสวัสดีแล้วล่ะฮะ
ช่วงหน้าครับผมสักครู่เดียวฮะ เอาล่ะ
ขอสร้างเสียงหัวเราะต่อแฟนคลับแห่ให้กำลังใจอย่างล้นหลามเลยทีเดียว
วัย ยี่สิบแปด ปีนะครับมีผู้ติดตามมากกว่า สิบ ล้านคนนะครับ
โดยสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีดราม่าหนักครับเกี่ยวกับปมเมียยูทูบเบอร์
ใครบ้าง นะฮะล่าสุดเจ้าตัวได้ลงคลิปวิดีโอนะครับว่า
ชื่อว่าไม้กระดานโจรสลัดมรณะตอบผิดตกทะเลเสียโว้ย
ต่อมาก็ได้ปักหมุดคอมเมนต์ระบุว่าใครที่มาเม้นเรื่องนั้นรบกวนไม่เม้นดีกว่าครับ
ดูคลิปให้สนุกและเจอกันในคลิปใหม่เร็วนี้
งานนี้เหล่าแฟนคลับก็มากดไลค์และให้กำลังใจ มายเมนเน็ต เป็นจำนวนมากเลยทีเดียว
ก็มีการโยนไปถึงนู่นถึงนี่นะฮะ ถูกต้องครับ
จริงแล้วอีกหนึ่งคนเปิดตัวหวานใจอย่างเป็นทางการใครฮะ
มัมราโคนิก มัมราโคนิก โอ้พี่มัม

หลังจากก่อนนั้นเนี่ยหลายคนเข้าใจผิดว่าเป็นเด็กฝึกงานเป็นแฟนนางหรือเปล่านะฮะ
แต่แท้ที่จริงแล้วเป็นแฟนของมัมเป็นคนภูเก็ตนะฮะ
นามสกุลดังเนี่ยเจ้าตัวเปิดเผยว่าแฟนเนี่ยอายุ
สามสิบครับผมซึ่งมันเป็น ตกลง
ยุเท่าไหร่วะ ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ ยังเด็กอยู่เลย
ไปตรงกับเด็กคนหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาในชีวิตของนาง

ที่ฝ่ายทำยูทูปให้นาง

พอเป็นข่าวก็ตกใจแต่เขาเป็นเด็กรุ่นใหม่เข้าใจได้ง่ายสักพักเดี๋ยวก็ชิน
ส่วนตัวพี่เองก็เอ๊ะยังไงครบซ้อนหรือเปล่า

เขาเข้าใจว่าคบกันตั้งแต่ปีหกสองโดยไปเจอกันที่ซีมิรันนะฮะ
นี่มายัง ครับผมนะฮะ
โอเค นะ โอเค นะครับผม

ใช่ค่ะคุณแม่ นี่บอส

เขาอุตส่าห์มารอเซอร์ไพรส์เธอร้อยวันพันปีอยู่รายการไปแปด
ปีไม่เคยเข้าห้องน้ำ ปวดอะไรขึ้นมา วันนี้ปวดฉี่กระทันหัน นานขนาดนี้ไม่
วันเกิดปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว ปีนี้ สามสิบสี่ ค่ะ นะครับ

Happy birthday เป่าเลยครับผม เป่าไม่ได้

พัฒน์ โอเค มีความสุขมากๆนะฮะนี่โอเค ครับผม

รูปนางตั้งแต่สมัยนางอยู่ต่างจังหวัดอยู่ลำปาง

คุณนิดอุตส่าห์ทำให้เธอตั้งแต่เมื่อคืนนะเนี่ย
กลับมาเจอกันเรารอติดตามข่าวกับสอบคอว่าจะเป็นยังไงต่อไปดูแลตัวเอง
รอกันอยู่ครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ ค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป